บุญก็มาด้วยวันนี้ตามไปเลย
ใครเป็นสายบุญอนุโมทนาสาธุกับอาถั่วแระกันเลยคุณผู้ชมค่ะ
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะบรรดาศิลปินดาราเนี่ย
เขาร่วมเดินสายทำบุญกันเพียบเลย

เริ่มกันที่บุญใหญ่งานแรกเลยพาคุณผู้ชมตามอาถั่วแระไปค่ะ
ไปที่สมุทรสงครามอาถั่วแระไปร่วมเป็นประธานในพิธี
เททองหล่อพระประธานอุโบสถวัดคลองโคน
ก็สร้างเป็นพระพุทธรูปพระพุทธมหาชนกนะฮะ
ทรงเครื่องกษัตริย์ซึ่งทางวัดคลองโคนก็ขออนุญาต
นำพิมพ์มาจากวัดปฐุมคงคาค่ะ
เอามาสร้างเป็นองค์จำลองสถิตไว้ในอุโบสถวัดคลองโคนสมุทรสงคราม
แล้วต้องบอกเลยนะคุณผู้ชมงานนี้โอ้โหงานบุญใหญ่จริง

ธุชนเดินทางมาร่วมพิธีกันแบบแน่นตับเลย
ถั่วแระของเราก็ทำหน้าที่ประธานแบบแข็งขันเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วเมื่อวานนี้แกก็เดินถือขันนะ
รับทองคำจากพุทธศาสนิกชนที่มีความศรัทธา
เอามาบริจาคเพื่อจะหลอมเป็นการสร้างองค์พระร่วมกันค่ะ

แล้วประชาชนนะนอกจากได้ร่วมบุญกันแล้ว
ก็ขอถ่ายรูปกับอาถั่วแระเป็นที่ระลึกกันอีกด้วย
ทีมข่าวของเราเนี่ยเออไม่ได้ตามติดอาถั่วแระไปทำบุญ
แต่ว่าอาถั่วแระแกน่ารักมากค่ะ
ส่งภาพพิธีมาให้ทีมข่าวของเรา
แล้วก็ฝากบุญมาเผื่อแฟนรายการด้วย
รวมไปถึงผู้ที่ร่วมบริจาคปัจจัยสร้างพระประธานในครั้งนี้

ไปรับพรจากอาถั่วแระกันดีกว่าค่ะ

ฤกษ์งามยามดีทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่
มีเมตตากับวัดคลองโคนกับการนำพาของถั่วแระซึ่งเป็นสะพานบุญมา
ร่วมบุญร่วมกุศลในครั้งนี้ แล้วก็ขอโมทนาบุญในในครั้งนี้ว่าขอให้ทุกท่านคิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาก็ทำการสิ่ง
ขอให้สำฤทธิ์ผล ไม่ว่าท่านจะอยู่หนตำบลใด ขออย่าให้ท่านเจ็บ ขออย่าให้ท่านจน มีแต่คำว่ารวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงครับผม รับ ทุกคำ ที่อาถั่ว แระบอกมาเลย อย่าเจ็บอย่าจนขอให้รวยรวยรวยค่ะ สาธุรีบรับเลย ค่ะ

สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่ง

เดินสายเติมพลังบุญแบบไม่หยุดจริงดูสิคนทำบุญเนาะหน้าแบบเปล่งปลั่งมาเลย
พี่ฝนไปมุกดาหารมาคุณผู้ชมเดินทางไปไหว้องค์พญานาค
แล้วก็ศักระองค์พระประธานขนาดใหญ่มีขนาดฐานถึงหนึ่งไร่
นี่ฟังไม่ผิดนะ อยู่ที่วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมค่ะ
หลังจากนั้นก็ไปต่อไปร่วมงานบุญใหญ่เป็นพิธียกฉัดสุวรรณเจดีที่วัดวังน้ำเย็นจังหวัดมุกดาหารนี่แหละ
ถ่ายรูปมากับแฟนคลับแฟนเพลงร่วมอนุโมทนาบุญไปด้วยกันค่ะทุกคนมีความสุข
งานนี้แม้จะไม่ได้มีตัวเลขแบบจุดทูปมงคลอะไรมาแต่เรามียอดเงินทำบุญมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งยอดปัจจัยทั้งหมดก็คือ หนึ่งล้านสามพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทจุดเจ็ดสิบห้า
ตาม เป็นไง เจ็ดเจ็ดห้าสวยมาก
เป็นไงเจ็ดเจ็ดห้า หรือว่าจะแปดเก้าเจ็ดก็ได้ หรือว่าจะหนึ่งศูนย์ศูนย์ด้านหน้าสามตัวก็ได้

หลายเลขอยู่เหมือนกันนะยังอยู่กันที่อีสานคุณผู้ชมตามคู่สามีภรรยากันไปหน่อยดีกว่า
พี่เบ้นพรชิตาพิธีกรรายการเกมรับจำนำของเรานะกับ
สามีพี่มิคบรมวุฒิเดินทางไปหนองคายค่ะ
ไปร่วมพิธีบรรจุมวลสารมงคลลงไปในพระนาคาธิบดีบารมีพระสัยสอง
ที่พระอุโบสถวัดโพชัยพระอารามหลวงจังหวัดหนองคายค่ะ
ก็เป็นการร่วมทริปทำบุญไปกับพี่บ๊วยเชษวุฒิ
แล้วก็พี่บ๊วยนี่นะเป็นทั้งสายมูแล้วก็สายบุญด้วย
พี่เบ้นเนี่ยแกก็โพสต์รูปที่ไปร่วมพิธีแล้วก็บอกว่า
นี่เป็นครั้งแรกของทั้งพี่เบ้นแล้วก็พี่มิ๊กเลยนะคะ
ได้ร่วมพิธียิ่งใหญ่ศักดิ์สิทธิ์แบบนี้เอาบุญมาฝาก เอฟ ซี ทุกๆคนก็แล้วกันนะคะ

มีตัวเลขหลายคนมองบอกว่าอุ๊ยฐานพระมีอะไรมีพญานาคนี่ไงม้วนเป็นเลขแปดมาเลย
ใช่หรือว่าพระบารมีพระโสนะคะสองห้าหกหกเมื่อสักครู่ก็ได้

ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ